ที่ระยองมีเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะอายุหกขวบ ถูกอนาจารย์ ค่ะ อืม
กำลังตรวจสอบอยู่ว่าจะถึงขั้นถูกข่มขืนหรือไม่
แต่ว่าคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคนใกล้ตัวอีกแล้วนะครับ
เป็นเพื่อนของพ่อ ส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ตัวแบบเนี้ย
ถูกต้องพ่อเนี่ยชวนเพื่อนมากินเหล้าที่บ้านนะฮะ
อยู่ดีเห็นเพื่อนหายไปเอาเข้าไปดูในบ้าน
พาลูกสาวตัวเองเข้าห้องน้ำซะแล้ว
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับตำรวจสพเมืองระยองได้รับแจ้ง
จากผู้ปกครองของเด็กนะครับว่ามีเด็กหญิงถูกกระทำอนาจารย์ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ในซอยแถวแถวตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ที่เกิดเหตุพอไปถึงตำรวจก็เจอนายสมคิตเนาถึงอายุสามสิบปี
ผู้ก่อเหตุนั่งอยู่ที่หน้าห้องในสภาพเมานะฮะพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
แล้วก็มีเด็กหญิงวัยหกขวบนั่งอยู่บนเก้าอี้
ที่อยู่ในอาการตกใจแล้วก็ร้องไห้อยู่
พ่อของเด็กบอกว่า ตัวเองกับนายสมคิตผู้ก่อเหตุทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
อยู่ที่เดียวกันนายสมคิตก็พักอยู่ในห้องเช่าใกล้ใกล้กันนี่แหละ
เช้าวันนี้ ชวนกันมานั่งดื่มเหล้าสามคนที่หน้าห้องพักของตัวพ่อเด็ก
กินกันแต่เช้าเลยนะ แล้วเพื่อนคนหนึ่งขอกลับไปก่อน
ก็เหลือพ่อของเด็กกับนายสมคิดกินด้วยกันต่ออยู่อยู่นายสมคิดก็บอกกับพ่อของเด็กว่า
ขอลูกสาวไปเป็นลูกได้ไหม ซึ่งพ่อเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ให้
นายสมคิตก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะแต่บอกโอ้ขอเข้าห้องน้ำหน่อย
ขอเข้าห้องน้ำในห้องพักหน่อยไม่กลับไปที่ห้องตัวเองไปที่ห้องนี้แหละ
ห้องที่เกิดเหตุนี่แหละ กระทั่งพ่อของเด็ก สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนเข้าห้องน้ำนานผิดปกติ
ตัวเองนั่งกินเหล้าอยู่หน้าห้องไงก็เลยเดินเข้าไปดูในห้อง
ไม่เห็นลูกสาวอยู่ในห้องนะฮะเดินหาพบว่าอ้าวลูกไปอยู่ในห้องน้ำกับนายสมคิดครับ
ซึ่งเชื่อว่าลูกสาวถูกนายสมคิตล่วงละเมิดทางเพศอนาจารย์แน่นอน
รีบดึงตัวพาตัวลูกออกมาแล้วก็แจ้งตำรวจ
นายสมคิตสารภาพกับตำรวจนะครับว่าทำอนาจารย์เด็กหญิงในห้องน้ำจริง
แต่ไม่ถึงขั้นข่มขืน ผลการตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติดนะครับ
แต่ว่านายสมคิตก็ยังเมาเหล้าอยู่ให้การวกวนนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งสองข้อหาก็คือพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีส่วนข้อหาข่มขืน
ตำรวจส่งตัวเด็กหญิงไปตรวจร่างกายอย่างละเอียด

เดี๋ยวต้องรอดูว่ามีร่องรอยการถูกข่มขืนกระทำชำราวหรือไม่
นี่นะฮะส่วนเรื่องของเด็ก
เดี๋ยวจะให้สหวิชาชีพมาช่วยพูดคุยกับเด็กด้วย

ถือว่าน้องขวัญเสียเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายอย่างแน่นอน